ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับตัวคนร้ายในคดีข่มขืนนักศึกษาในห้องน้ำสาธารณะย่านบางนาได้แล้วนะครับ
หลังจากที่ตระเวนหลบหนีไปตามบ้านญาติในหลายพื้นที่
แต่ว่าไปจนมุมที่ย่านสนามหลวง
ซึ่งตำรวจก็ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งผู้ต้องหาก็เคยมีประวัติถูกจับกลุ่มมียาเสพติดไว้ในครอบครองถึง สี่ คดี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
บังเอิญเนี่ยสุภาพสตรีที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ท่านไปเข้าห้องน้ำเขาเปิดออกมาเจอพอดี
ก็จังหวะที่มันปลอดคนเนี่ยนะก็เลยถือโอกาสเข้าไปล่วงละเมิดทางเพศ
นายเอกพลแซ่เตียวชาวจังหวัดบุรีรัมย์ถูกตำรวจนครบาลห้าคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บริเวณอาคารพาณิชย์สามชั้นเลขที่สามสองศูนย์หกถนนสุขุมวิทแขวงและเขตบางนา
ซึ่งเป็นสถานที่ที่นายเอกพลก่อเหตุข่มขืนนักศึกษาสาวพร้อมลักทรัพย์แล้วหลบหนีไป
คำสารภาพของผู้ต้องหาระบุว่าขณะเกิดเหตุได้เข้าไปเสพไอซ์ในห้องน้ำสาธารณะ
และได้พบกับผู้เสียหายจึงเกิดอารมณ์ทางเพศก่อนจะลงมือก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
ย่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเขาก็ได้หลบหนีไปหลบซ่อนตัวในที่ต่างนานา
และจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็ไม่พ้นความพยายามของตำรวจนครบาลทุกคน
หลังตกเป็นข่าวโด่งดังนายเอกพลวางแผนจะหลบหนีไปกบดานกับมารดาที่จังหวัดนครพนม
รวมถึงกลับบ้านที่อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำ
แต่มาถูกจับกลุ่มตัวเสียก่อน
ภาพวงจรปิดพยานบุคคลและพยานแวดล้อม
มัดตัวจนเขาจนมุมให้การรับสารภาพสิ้น
เหตุการณ์เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
รับสาภาพว่าได้กระทำผิดจริง
โดยเรา ก็ต้องการที่ให้เขามาแสดงท่าทาง ประกอบอ่า
คำรับสาภาพว่าสิ่งที่เขารับสาภาพเนี่ย
เจือสมกับข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด
ซึ่งจากการที่เราให้เขาไปแสดงท่า ทางขณะเกิดเหตุเนี่ย
ก็เจือสมกับคำรับของเขา
แล้วก็สอดคล้องกับที่ผู้เสียหายท่านได้ให้การไว้

ทั้งนี้ทั้งนั้นจากพฤติการอย่างนี้
ผมเชื่อว่านะฮะเมื่อเราส่งสำนวนไปให้อายการแล้ว
ศาลท่านพินาท่านก็คง พิพากษาลงโทษในสถานหนัก
จากการตรวจสอบประวัติอาทยากรของผู้ต้องหารายนี้
เคยถูกจับกลุ่มคดีครอบครองยาเสพติดสี่คดี
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพัน
ส่วนคดีอาจยกรรมอื่นยังตรวจสอบไม่พบ

ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและข้อหารักทรัพย์
กว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมา

เพราะว่าแม้จะเป็นคดีเล็ก

และเกิดความรู้สึกหวาดเกรงภัยภัยอันตราย

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

เหตุการณ์สะเทือนขวัญชาวบางนาที่เกิดขึ้น
เจ้าของห้องน้ำสาธารณะแห่งนี้
จะต้องมีส่วนรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและอาญา
เนื่องจากมีการเก็บค่าบริการห้องน้ำสาธารณะ
แต่กลับไม่มีการแบ่งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง
ทำให้ประชาชนที่มาใช้บริการ
อยู่ในภาวะเสี่ยงเกิดอันตราย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน